เรื่องนี้เรื่องแม่แม่ลูกอีกเหมือนกันคุณผู้ชมครับ
แต่อันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะคะไม่ใช่แค่คุณแม่
แต่ใครที่ดูแลเด็กเล็กต้องระวังค่ะ
เขามีการโพสต์เอาไว้บอกว่า ลูกเนี่ยล้มหงายหลังหัวฟาดพื้นคุณนัทพงศ์นะคะ
แต่ว่าก็ไม่มีอาการอะไรนะคะเป็นปกติก็คิดว่าไม่มีอะไร
นั่นอะไรร้าวอะครับ เนี่ยค่ะพอไปเอ็กซเรย์ดูอีกทีนึงปรากฏว่ากะโหลกร้าวนะคะคุณผู้ชม
คืออันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนเลยว่าเห็นอาการปกติเนี่ยไม่ใช่ไม่มีอะไรนะคะมีนะคุณผู้ชมนะคะ
น้องอคินค่ะอายุหนึ่งปีสี่เดือนนะคะ
ก็คุณแม่ของเขาเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้นะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าน้องลื่นล้มหงายหลังในห้องน้ำหัวกระแทกพื้นนะคะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่มีความผิดปกติอะไรมีเพียงแค่น้องเนี่ยหงุดหงิด
มาอาทิตย์หนึ่งพบว่า หัวของลูกข้างหลังเนี่ยนิ่ม
คล้ายกับเวลากดกระหม่อมเด็กจะนิ่มก็เลยพาไปตรวจเช็ค

แต่ว่าพ่อเด็กเนี่ยยังเล็กอยู่ก็ทำได้เพียงแค่เฝ้าดูอาการ
ซึ่งถ้ามีริ่มเลือดข้างในก็จะสามารถสลายเองได้
เช่นเดียวกับกระโหลกศีรษะร้าวที่ประสานเองได้นะคะ
ตอนนี้ก็ทำได้แค่ให้คุณแม่เนี่ยเฝ้าระวังนะคะเฝ้าดูอาการว่ามีความผิดปกติอะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้อาการของน้องภายนอกก็ยังปกติเล่นกับเพื่อนได้ไม่งอแงนะคะ
จะมีก็เพียงเมื่อคืนนี้น้องตื่นขึ้นมาช่วงตีสี่แล้วเดินวนรอบห้องแล้วก็ลงไปนอนกับพื้นแล้วก็อาเจียน อ่า
แต่คุณแม่เองยังประเมินไม่ได้ว่า เป็นอาการผิดปกติจากดื่มนมจนอิ่มหรือว่าเป็นอาการที่เกิดจากกะโหลก
เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนคุณแม่กับกรณีนี้นะคะถ้ามีอุบัติเหตุกับลูกคล้ายกับเธอเนี่ย
บอกว่าอย่าชะล่าใจรีบพาไปพบคุณหมอเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกตอนนี้ก็ทำให้เธอรู้สึกทรมานใจแล้ว ก็กังวลมากค่ะ ครับฮะ มันตัน
ไปหมดเลยหนูหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงทุกวันนี้หนูทำอะไรไม่ได้หนูก็ได้นั่ง แต่มองหน้าลูกนั่งร้องไห้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกผิดมาตลอดเลยอะวันที่ลูกล้มหนูไม่ยอมพาเขาไปหาหมอให้เร็วกว่านี้แล้ว คือหนูเห็นอาการเขาแปลกๆหนูเห็นพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนไปเขาซนขึ้นเขาดื้อขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็มีแต่ดุ
หนูก็มีแต่ตำหนิเดี๋ยวนี้เขาสนนะเขาดื้อขึ้นอะหนูก็ได้แค่ตำหนิเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอมานั่งคิดทุกวันเนี่ยคือเสียใจมากอะ
ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเด็กเล็กลูกของท่านนะครับหัวฟาดตึงปั๊บสี่สิบแปดชั่วโมง
สมองได้รับการกระทบกระเทือนนะฮะ